ไทยไม่มี เรียบร้อยแล้ว
ส่งชื่อเรียบร้อยหมดแล้ว

ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อทุกท่านก็ต้องรับรองตัวเองด้วย

รู้ไส้รู้พุงของเขาทุกทุกนิ้วหรอกนะ
แต่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติกันโดยการรับรองตัวเองว่า

ดังนั้นถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันผิดแปลกไปจากนั้นมันก็

จากประวัติ ที่เราเห็นเห็นอยู่
แล้วก็ สอบถาม
ประวัติที่ ที่

เราเป็นหัวหน้าพักเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนเป็นยังไง

แต่เบื้องต้นเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนหรือว่าตรวจสอบชัดเจนใช่ไหมคะ เบื้องต้นเนี่ยไม่ได้มีการตรวจสอบกันอย่างจริงจังหรือว่าชัดเจน ก็จริงๆสอบสอบประวัติที่สอบมาตั้ง

มาแล้วแล้วทุกคนก็รับรองตัวเอง
นะครับ โอ้ถ้าพูดอย่าง

คนจะเป็นรัฐมนตรีนี่ไม่ใช่ง่ายนะ

ที่จะทำงานให้กับบ้านเมือง

อย่างอย่างตัวชื่อเนี่ยฮะ

เป็นคุณวนัญญาชัยเศรษฐ์ใช่ไหมครับ

ตรงนี้พูดไม่ได้นะครับ
แต่แต่ยืนยันไหมคะเมื่อวานนี้
เหมือนมีการบอกว่าเปลี่ยนชื่อแน่นอน ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
ไป

ส่งไปแผ่นเดียว